ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
พยายามดัดแปลงเครื่องตัดย่าเป็นเครื่องตัดกิ่ง
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปตัดกิ่งผสมมันสำปะหลัง
แต่เกิดพลาดท่าค่ะใบมีดของเครื่องตัดย่า
มันตัดเขาที่คอเขาเกือบขาดเลยเนี่ยนะคะ
และคนที่ไปเห็นศพคือพ่อกับแม่
นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพสภาพเป็นแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
นายบุญเลื่อนนามโยธาค่ะและนางกายนามโยธา

พอเห็นศพของลูกนะคะร้องไห้และนั่งอยู่ข้างศพเลย
ลูกชายชื่อว่านายศักดิ์สิทธิ์นามโยธาอายุสี่สิบปีค่ะ
เสียชีวิตจากการถูกใบมีดเครื่องตัดยาตัดที่คอเกือบขาด
สภาพศพคือนอนหงายจมกองเลือด

แล้วก็ไปเจอเครื่องตัดย่าแบบสะพายพาดเอียงอยู่
กับต้นไผ่ที่มีคราบเลือดกระเซ็นไปทั่วพื้นที่เลย
เหตุสลดนี้เกิดใต้กอไผ่ข้างกระท่อมนาค่ะ
ในตำบลโคกสูงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
นายบุญเลื่อนพ่อของผู้ตายเนี่ย
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเอาเครื่องตัดย่ามาซ่อม
จะดัดแปลงเอาไปตัดกิ่งพันธุ์ลำต้นมันสำปะหลัง
แล้วก็มีการปรับแต่งเครื่อง
ก่อนมีเสียงรอบเครื่องดังขึ้นแรงแบบผิดปกติทีนี้ไม่หยุดสักทีเลย
ก็เลยเดินเข้าไปดู พ่อบอกตกใจเขาแทบสุดเลยค่ะ
เห็นลูกตายแล้วแล้วก็คอเกือบขาดนอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้นเนี่ยนะคะ
บาดแผลที่ลำคอน่าจะเกิดจากเครื่องตัดย่านี่แหละ
ขณะที่เครื่องตัดย่าวางพาดอยู่บนต้นไผ่ตัวเองเนี่ยพ่อเนี่ยก็เลยรีบดึงสายหัวเทียนออก
เพื่อที่จะดับเครื่องหลังตั้งสติได้ไปแจ้งเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเบื้องต้นสันนิษฐานว่า
ขณะที่ผู้ตายกำลังลองสตาร์ทเครื่องค่ะคันเร่งมันเกิดค้างในรอบที่มันสูง
ก็เลยพยายามแก้ไขอาจทำให้ขาไปสะดุดต่อไม้ไผ่
ไปถูกใบตัดที่กำลังมีรอบสูงอยู่ทำให้ตัดคอจนเสียชีวิต
และลักษณะของเครื่องตัดย่าใบตัดได้ดัดแปลง
โดยมีการใช้ใบเลื่อยวงเดือนนำมาใช้งานแทนของเดิม
และไม่มีและไม่มีเครื่องป้องกันเซฟตี้การ์ดด้วยซึ่งเป็นอันตรายมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
ก็เลยฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้เครื่องตัดย่าในลักษณะดังกล่าว
ใช้แล้วถ้าอยากจะดัดแปลงก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ